สวัสดีครับเอาเสียงมาทุกคน
นกแก้วสบู่ก้อนกลิ่นพฤกษานานาพันธุ์
ขนาดหนึ่งร้อยห้ากรัมแพ็คสี่ก้อน อ่า
ครีมอาบน้ำกลิ่นกุหลาบขนาด สองร้อย มิลลิกรัม
สบู่หอมสูตรเย็นเจ็ดสิบห้ากรัมแพ็คสี่ก้อน
แบบไหนราคา

ยังคิดไม่ออกขอเวลาหน่อยสิ

เราก็ต้องใช้ครับผม

และสบู่นกแก้วที่แพงสุดคือสบู่เหลว ห้าสิบหก

หนึ่งกับสามตัวไหนถูกสุด

สบู่นกแก้วสูตรเก่าอยู่ที่ราคา

โอ้สามบาทเองเหรอ

ตัวนี้โฉมใหม่ของนกแก้วนะคะ

ตัวนี้ต้องถูกกว่า
สบู่พฤกษานกแก้ว

ถูกกว่า สี่ห้า

ผ่านไปแล้วข้อแรกอย่างทุลักทุเลนะคะ
คุณมีเงินสะสมแล้ว สองพัน
ค่ะ ตั๊ก มัน ทุลักทุเลมากตั้งแต่ ข้อแรกคุณใช้คำว่า ทุลักทุเล กับคุณ
คุณพูดคุณดูถูกพวกผมมากเลย
คุณข้อต่อไปเงินเพิ่มเป็น สี่พัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกสุด
ของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

นะอ่านข่าวแล้วทำตัวเป็นกลางดิ
เออ ไม่ใช่ไป โอนเอียนด้านใดด้านหนึ่ง

บอลบอล ทำไมไม่อ่านตามบท
ล่ะทำไมเล่นตามความคิด
แล้วน้าจะไปขึ้นอะไรแทนเขาอะ
เอาอยากให้ประชาชนเขารู้ความจริง
นี่ทำไมไม่มีเวลาอ่านบทเนี่ยนอนน้อยเหรอ

แล้ว อากาศ แห้งผิวหมวยก็ แตกอะค่ะ พี่ดูสิคะ หน้าหนาว หนาวสิ หน้าหนาวโถมานี่มามาอู้ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย

มีปัญหาอะไรกับหน้าหนาวจ้ะน้องหมวย
หมวยผิวแตกอะค่ะ อยากได้ครีมทา

วะ อุ๊ยพอที่บ้านมีปัญหาก็ซื้อรถไปขอโทษ
ตอนนี้ผิวแตกไม่กลัวถ้าเล่นอย่างเงี้ยเสียวหัวแตกเลย
เอางี้ดีกว่าผิวโอ้โหผิวแตก
ไม่ใช่ปัญหาน้องรอสักครู่
นี่ นี่ครับน้องหมวย
พี่มีครีมมานำเสนอครับผม

มิสทีนไวท์สปา
นี่เป็นไงนุ่มนวลทาแล้วผิวนุ่ม
นวล อืม

โอ๊ย

มีแต่ไปให้คนอื่นเขาทาให้ เอ้ยเดี๋ยว
เอาความจริงบอกน้องหมวยเขา
ไม่ต้องยิ้มพี่มีเมียแล้ว

ทิติพันธ์

ของพี่นี่เป็นสเนล

ไม่รู้หรอกมึงคนชั้นต่ำ

เป็นส่วนผสมของหอยทาก
พี่ใช้ประจำดูหน้าพี่เด็ก

นี้อะไรนะ มือมา

ไม่มีคิดอะไรเหมือนคนบางคนหรอ
นี่เนื้อครีมเป็นไง

นานไปแล้ว

ของน้าดีกว่ามาเดี๋ยวน้าทาให้ โอ้โห โห นี่หนูแตกขนาดนั้นเลยเหรอ นะ เดี๋ยวนะ
เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเออให้เด็กมันไหว้เถอะ เฮ้ยเฮ้ย

แม่ ไม่รู้ซ้ายหรือขวาเลยกู เข้าแล้ว มันยังไม่เข้าผิว
ไม่ใช่ ฮะ คือ สนุกเลย ชอบ ของน้าผสมแสงแดดผสมแสงแดด
เฮ้ย กันแดดสู้แดด ครีมบ้าอะไรผสมแสงแดด บ้าบอ เออนั่นแหละ ของน้าดีของน้าดี

ว่าหนูต้องใช้อันไหนคะ ของพี่นี่
ไง ของพี่ใช้ดี ของพี่ดีกว่า ของพี่ดีกว่า

ของพี่ครับถูกกว่าอย่างแน่นอน ของพี่กว่า ของพี่ดีกว่าไอ้ดูของพี่นี่ถูก ของพี่ถูกกว่า ของพี่ดีกว่า พอค่ะ หนูขอที่รา

อมเยานะคะ ราคาย่อมเยาอ้าวแล้วตก
ลงสามขวดนี้ ขวดไหน
ราคาถูกที่สุด

โอ้โหครีมลื่นมากนะฮะ อะเลโอ สบายดี

โอ้ย มาอยู่ข้างผม เลยคุณเนี่ยเออ อย่าให้มีตัวเทียบ

แต่แตกต่างกันตรงที่ของผมเนี่ยเป็นโลชั่น

หอยทาก เออข้ามไป หอยทาก โห ได้ไงวะ อุ้ยเขาเล่นอย่างเงี้ยเข้าไปข้างในจะ
ไปก่อนนะครับผม ดูแล ดูแล ไปค่ะไป ค่ะ ได้ฮะ ตายแล้วคุณเห็นไปแล้วสรรพคุณนะคะของโลชั่นมิสทีนนะคะ ที่เรียกได้ว่าสรรพคุณเนี่ยแน่นมาก ครับ
ครับ คำถามข้อที่สองค่ะมูลค่า สี่พัน บาทเป๊กถามเลยค่ะว่าโลชั่นมิสทีนทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดค่ะ
ผมว่าผมรู้อันเนี้ยคือผสมกันแดดมันน่า มันน่าจะแพงเหมือนกัน ใช่
แล้วก็อ๋อมีทับทิมจากประเทศสเปน อันนี้สเปนนี่อยู่ยุโรป นี่

แต่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบเบื้องต้น
ไม่อันนี้ถ้าดูมีส่วนผสมโปรตีนที่ได้จากน้ำนมวัว น้ำนมวัวและแพะ เออ
วัวและแพะ วัว ร้องไง วัว วัวและแพะนะ แป๊บนึงนะทั้งวัววั
ร้องมอ มอ แบ แพะ วัว แพะ แพะวัว มอ แว แววอ แต่

ผมขอคิดก่อน ไม่ข้อแรก นิกกี้

เอาละค่ะคุณนิกกี้และคุณเลโอคะ

ตอบแล้วค่ะว่าสามขวดนี้ขวดไหนถูกสุด
งั้นพี่เป๊กขอเฉลย
ขวดนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าบา
และขวดที่สามที่คุณไม่ได้เลือกอีกหนึ่งขวด

เมื่อกี้เท่าไหร่เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ
ขวดนี้ราคาอยู่ที่ แปดเก้า

ที่คุณเลือกไว้ค่ะคุณคิดว่าถูกสุดนะคะ
เจ็ดสิบสอง บาท ขวด นี้ต้องถูกกว่าเจ็ดสิบเก้าบาท

และขวดนี้ราคาอยู่ที่

คาที่ที่